กินแต่น้ำกินแต่นมแบบนี้ให้มันอิ่มไป

แกไม่กินของแกเองสิบเจ็ดวัน สิบเจ็ดวัน

เหลือแต่กระดูกเป็นหนังหุ้มกระดูกแบบนี้

แล้วตัวญาติญาติเนี่ยเขาก็กลัวว่า
อะไรจะมาสิงร่างของคุณยายแว่นหรือเปล่า

ไปถึงเนี่ยถามลูกสาวยายแว่นก่อนก็คือ
วิราพรลูกสาวก็เล่าให้ฟังว่ายายแว่นอายุห้าสิบเจ็ดปีป่วยติดเตียงมานานสามเดือน
ต่อมายายแว่นมีอาการท้องเสีย จึงนำส่งโรงพยาบาล
หมอก็ให้น้ำเกลือแต่ไม่ได้บอกนะว่ายายแว่นแกเป็นโรคอะไร
ระหว่างอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเหมือนคุณยายแกมีอาการเพ้อ
พ้อเพ้อบอกว่าเห็นวิญญาณทีนี้แอดมิดได้สัปดาห์หนึ่ง
นำตัวนำตัวยายแว่นกลับมารักษาที่บ้านครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณผู้ชม
ตั้งแต่มาถึงที่บ้านเนี่ยยายแว่นไม่กินข้าวอีกเลยสิบเจ็ดวัน
เริ่มมาตั้งแต่ยี่สิบเก้ามิถุนายนครับ อ้าวแล้วให้กินอะไรอะ
ลูกก็คอยหยดน้ำติ๋งติ๋งติ๋งให้กินทีละสองสามหยดอะ
จนเมื่อสิบวันก่อนครับคุณผู้ชม มีหนองมีเลือดไหลออกมาจากช่องคลอดของ
เฮ้ยยายแว่นเฮ้ยแล้วส่งกลิ่นด้วย หมอปลาก็ถามต่อ
ในอดีตเคยมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ค่ะ
คุณวิราพรคนเป็นลูกสาวก็เล่าให้ฟังนะอ๋อยายแว่นเนี่ยแกเคยล้ม
แล้วเดินไม่ได้ต้องนั่งถัดใช้อาการถัดตัวไปกับพื้น แล้วตอนนั้นกิน
ได้ไหม แต่คิดดูสิคุณผู้ชม ยังกินได้ปกตินะพี่น้ำแข็ง
แล้วอะ เออแล้วคือถ้าเกิดว่าไม่ได้รับสารอาหารเลยอะ
มันไม่ได้กับสุขภาพอะค่ะ

หมอปลาก็พอทราบที่มาที่ไปแล้ว

หมอปลาอาการออกเลยครับ โอ้โห

ปิดหน้าปิดตาเช็ดหูเช็ดตาเลย

คุณวิราพรในบ้านมีอะไรบ้างหรือเปล่า

พาหมอปลาไปที่ห้องเก็บ

กะโลห้องเนี่ยเป็นมุมห้องที่ชาวไทยดำคืออะไร
เป็นผีบ้าน ผีเรือน อะพี่เบิร์ดพี่น้ำ แข็งอัน นี้ความเชื่อของชาวบ้านนะ เจ้าได้หรือเปล่าอ๋อค่ะ ครับครับ

หลานเหยียดขานะใช้มือซ้าย

ของเราเนี่ยโอ้มีสายนี้แล้วนะเป็นนักข่าวสายอาถรรพ์วิญญาณนะ
เอามีดหมอแตะที่รูปครับพี่ติเอาแตะหน่อย

นั่นแหละคือพลังงานวิญญาณของตาเขาเอง อันนี้คือใคร แฟนเขาเหรอ พ่อค่ะ ใช่ค่ะ เขารอหรือเปล่า ใช่ เขาฝัน เขาก็บอกว่ามีพ่อมารอเอา เขา เอาตาย
ป่วยค่ะป่วยเมื่อ ปีสี่หก
สี่ห้าก็ตายสี่ห้าค่ะปีสี่ห้า ค่ะ

แล้วหมอปลาก็เข้าไปในห้องของยายแว่นอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่รอบนี้ให้หลานสาวถือรูปสามีของยายแว่น

ครั้งนี้ หลานสาวบอกว่ามีอาการชาแล้วก็อึดอัดด้วย
หมอปลาบอกดวงวิญญาณของสามียายแว่นน่าจะรอยายแว่น
แต่ยายแว่นยังไปไม่ได้เอาทำไมอะหมอปลา

คนนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหน
ส่วนในตัวยายที่ไม่ยอมตายก็ผีมันกินร่างเขาอยู่
แล้วก็ทำให้พฤติกรรมยายเปลี่ยนไป
และผมก็เชื่อว่าผัวเขาเนี่ยรอเมียเขาอยู่

ใช่เขาบอกพ่ออยู่คนเดียวเขาว่าอย่างนี้เขาพูดว่า แต่วันนี้

มาปลุกวิญญาณพ่อเพียงแต่สวดส่งให้เขากลับภพกลับภูมิ
หมอปลาบอกที่ยายแว่นยังไปไหนไม่ได้
เพราะว่ามีสัมภเวษีอยู่ในตัวยายแว่นครับ
แล้วหมอปลาก็ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับยายแว่น
ก็ให้ญาติไปจุดทูบหน้าบ้านร้อยแปดดอก
เป็นความเชื่อนะของกลุ่มชาติภัณฑ์ลาวโซ่งครับคุณผู้ชม

แล้วก็เอาดอกไม้ทูบเทียนมาตั้งพิธีในห้องยายแว่น

คน นี่เขียนชื่อด้วยนะ

แล้วก็ให้คนในครอบครัวเก้าคนมาล้างเท้ายายแว่นครับ
ขอขมากรรมตัดโลกและปล่อยให้เยแว่นไปสู่สุขติ

โดยเฉพาะลูกสาวก็คือคุณวิราพรนี่แหละ
เข้าไปสวมกอดแล้วก็จูบ
ที่ฝ่าเท้าของยายแว่นซึ่งเป็นคุณแม่ครับ

คุณวิราพรบอกโล่งใจที่หมอปลามาทำพิธีปลดปล่อย
ให้ยายแว่นซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยไม่ต้องทรมานอีกแล้ว

หากจากโลกไปก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรม
ข่าวนี้ใช้วิจารณญาณด้วยนะคุณผู้ชมฮะ